นะจ๊ะแต่กลัวไม่กล้าเข้าไป
โอ้โหก็ดูสิคะผัดเส้นไฟแรงขนาดนี้
ถ้าไกลกว่านี้ก็ขนคิ้วน้องอาจไม่เหลือ

แต่ถึงไม่กล้าจะเข้าไปแต่ก็ยังอยากจะรู้อยู่นะจ๊ะว่า

ที่นี่ก็เส้นใหญ่ปกติแหละค่ะ
แต่ว่าเวลาทำก็คือจะลมกระทะให้
กระทะร้อนมากมากเลยกระทะร้อน

เลือกไง เป็นตัดเป็นเส้นอย่างนี้เลย อ๋อ แล้วก็ตัด ก็ให้เขาตัดเส้นใหญ่หน่อย ใช่เพราะเวลาผัดออกมาจะได้ไม่เละ มากค่ะ

ต้องใส่น้ำมันใส่อะไรก่อนไหม เราก็คลี่เส้นออกมา ลงกระทะให้ร้อนต้องร้อนขนาด ไม่ต้องเลยค่ะ คลี่เส้น
ต้องแบบแดงเลยอะค่ะ อ่าไหนลองทำ
เลยได้ทำเราอยากดูเหมือนกันว่าเทคนิคในการผัดเส้นราดหน้าให้อร่อยต้องทำยังไง
มันก็จะคือเอาความร้อนของกระทะลมให้เส้นไหม้ให้ให้มีกลิ่นหอมของไหม้ไหม้กระทะเลย
ผมเห็นกระทะมันร้อนแล้วเราก็ทำจนกระทะมันแบบว่าเป็นรอยตะปุ่มตะป่ำหมดเลยเนอะเพราะมันร้อนจัด

อันนี้จะเริ่มแล้วค่ะ เบาๆนะคะ อ่า โอเคเลยค่ะเริ่มนะผมช่วยไหม อุ้ย เบาๆอะไม่ทันไม่เอา แล้วไม่เอาอ๋อ โอ้โห
ต้องไฟลุกขนาดนี้เลยเหรอครับ ใช่ค่ะแล้วก็ มันก็จะได้ความ

แหละที่ทำให้กลิ่นเส้นมันมีกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ก็คืออยากให้มันไหม้นิดนึงแต่ไม่ได้ไหม้จนเกินไป ต้องผัดแต่โอ้นี่กลิ่นของเส้นเนี่ยที่โดนความร้อนเนี่ยมันเริ่มหอมขึ้นมาแล้ว อ่า แล้วเราต้องปรุงรสอะไรไหมเส้น ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ผัดพอนิดหน่อยอะค่ะ ก็ใส่ซีอิ๊ว

มากใส่ซีอิ๊วขาวเข้าไปหนึ่งก็คือเพิ่มรสชาติสองก็คือทำให้สีสัน
ใส่เพื่อเตรียม ในการทำราดหน้ากันต่อไปเรียบร้อย เอา เรียบร้อยค่ะ

เรามาดูในส่วนผสมอื่นบ้างนะฮะเรื่องของหมูดีกว่า
หมูของเรานี่ที่ได้ขึ้นชื่อว่าหมูอึมเนี่ย
เราใช้หมูส่วนไหน หมูส่วนสะโพกสะโพกขาหลัง
สะโพกขาหลังเหรอทำไมใช้ตรงนั้นดียังไง ตรงนั้นมันไม่มีมันเยอะค่ะ
คือติดมันหน่อยหน่อยแต่ไม่เยอะมากก็นุ่มเวลาเอามาหมักก็จะนุ่ม
โอ้เราหมักด้วยอะไรเนี่ยหมัก ด้วยน้ำสูตรของทางร้านเลยค่ะ
เป็น เป็นมีซีอิ๊วขาวน้ำตาลครับ
พริกไทย แล้วก็แป้งแป้งมัน พริกไทย อ่าเพื่อให้หมู
ก็นมสด ถูกไหมแล้วก็นมสดตัวนี้หมักทิ้งไว้กี่วัน
หมักทิ้งไว้อย่างน้อยหนึ่งคืนค่ะก็ใช้ได้แล้วค่ะ ก็เอามาใช้ได้
ตอนนี้แล้วก็มีผักคณะเนอะแล้วตัวน้ำซอสของรัดหน้าเราใส่อะไรบ้างอะ
น้ำซอสก็ซีอิ๊วขาวกับน้ำตาลค่ะหลักๆเลยตอนท้ายเป็นแป้งมันกับแป้งข้าวโพด
อ๋อเราใส่แป้งมันกับแป้งข้าวโพดใช่ไหมเอาล่ะนั่นก็คือน้ำราดหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ เอาล่ะตอนนี้รู้แล้วว่าราดหน้าของทางร้านราดหน้าหมูอึ่มนี่มีอะไรบ้าง
งั้นเดี๋ยวผมขอลองชิมจานหนึ่งเดี๋ยวนั่งรอนะครับผมโอเค
ในขณะที่หน้าเตากำลังชุลมุนวุ่นวายระดับสิบตัดภาพมาที่ตัวร้านลูกค้าก็เดินเข้าออกชนิดที่เรียกว่า
เก้าอี้ยังไม่ทันหายร้อนก็มีคนมานั่งต่อแล้วล่ะค่ะ
เชื่อแล้วล่ะว่าเป็นราดหน้าเจ้าดังแห่งย่านคลองเตยจริงๆ แต่ดูเหมือนว่าราดหน้าและผัดซีอิ๊วของเฮียจะพร้อมเสิร์ฟแล้ว

หรือไม่มีก็ได้ ถ้ามีก็มีให้เลือกอีกว่าจะเป็นไข่เจียวหรือว่าไข่ดาว ได้

ก็ชิมเลยดีกว่าดูนี่นะฮะเนื้อหมูนี่ต้องดูที่หมูก่อน
หมูมันทั้งหนาชิ้นใหญ่ทีนี้อย่างหนึ่งที่ต้องลองว่ามันจะนุ่มจริงหรือเปล่านะฮะ
หมูนุ่มจริงจริง แล้วก็ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมากมาก
แล้วหมูก็มีรสชาติของน้ำซอสที่เราให้หมักด้วยเข้มข้นอยู่แล้วนะครับผม
แป้งก็เหนียวนุ่มแล้วก็หอมด้วยเพราะที่เราไปผัดมา
มันก็เลยมีความหอมของนั่นขึ้นมาเลยนะครับผมตัวของน้ำราดหน้าก็
รสชาติไม่ได้จัดจ้านจนเกินไปคือทำรสกลางกลางไว้
แต่ว่าไม่ต้องปรุงก็อร่อยอยู่แล้วถ้าเป็นรสชาติกลางกลางนะครับผม.
ซึ่งอาจจะหยอดพริกไทยเติมสักนิดนึงรสชาติก็ได้เลยนะครับผม
อันนี้ผัดซีอิ๊วใช่ไหมค่ะอ่าเดี๋ยวลองผัดซีอิ๊วดูบ้างสิ
ซีอิ๊วกับราดหน้านี่แตกต่างกันตรงไหนครับวิธีการทำ
ก็ผัดซีอิ๊วที่ร้านจะไม่ใช้ซีอิ๊วดำค่ะ อ้าว
ก็คือจะเป็นเส้นเดียวกับราดหน้านี่แหละค่ะแล้วก็
ไปคลุกกับซีอิ๊วขาวอืมค่ะแล้วก็มาผัดกับไข่ใส่
เนื้อสัตว์ลงไปก็เป็นผัดซีอิ๊วร้านของร้านนะฮะ
ส่วนคะน้าที่ร้านก็คือจะใช้ต้นใหญ่ค่ะแล้วก็เลือกแต่ยอด
เลือกแต่ส่วนยอด แล้ว ก็ ปอก แล้วก็เด็ดคือ เราสั่งต้นใหญ่มาแต่เอาแต่ยอดเท่านั้น
ใบที่แก่ออกแล้วก็ใช้แต่ส่วนบนค่ะอืมทำไมต้องใช้
ทำไมทำไมเราไม่เอาคณะอ่อนมาเลยล่ะทั้งนั้นอะ
อ่อนมันจะเป็นต้นเล็ก มันไม่สะใจนะเพราะว่าหมูเราชิ้นใหญ่ด้วย
ถูกไหม คะน้าก็ต้องใหญ่ตาม แล้วก็ถ้าคะน้าใหญ่จะได้ก้าน
จะได้ตรงตรงก้านแล้วเราก็จะปอกจน นี่จนไม่มีเสี้ยนเลยอะค่ะ
จนจะเหลือแต่เนื้ออ่อนข้างในของก้านคณะเลยนะครับผม
อย่างนี้เริ่มต้นชามเท่าไหร่เนี่ย อ่าเริ่มต้นชามละห้าสิบค่ะ
โอเคก็คือราดหน้าไม่ใส่ไข่ห้าสิบบาท
หรือว่าเป็นคนที่อื่นต้องขับมากินถึงที่นี่เลย ส่วนใหญ่
ร้านเราดังขนาดนั้นเลยจะต้องคนต่างที่อื่นเดินทางมาทานที่นี่เหมือนกัน
ส่วนใหญ่เขามาทานที่ร้านหรือว่าเขาสั่งกลับบ้านมากกว่ากัน
ทานที่ร้านก็มีแล้วก็กลับบ้านเยอะกว่า
คือเดี๋ยวนี้มันก็มีแอปพลิเคชันในการที่ซื้ออาหารได้พวกนี้

ตอนนี้น่าจะแอป พลิเคชัน เยอะเลย แอปมากกว่าด้วยนะ
เพราะว่าร้านมันก็มาก็มีที่นั่งจำกัดอะ

ไฟฟ้านครหลวงคลองเตยค่ะ อ๋อเปิดปิดกี่โมงครับ

และในการเดินทางตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นในย่านคลองเตยกับเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้จุใจใช่ไหมล่ะคะก็แหมเป็นถึงรายการมหาอำนาจแห่งเส้นหนึ่งเดียวในประเทศไทยจะให้มาน้อยกว่านี้ก็คงจะไม่เหมาะอ่าส่วนอาทิตย์หน้านะจ๊ะ
ขยับมาแถวพระรามเก้าพบกับหมี่โกเรงและลักซาทะเลจากร้านโซอาเซียนต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงและผัดหมี่กุ้งสดที่ร้านโจโฉก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึง
ปิดท้ายกับราเมนขึ้นชื่อของสี่เมืองจากแดนอาทิตย์อุทัยที่ราเมนฮาบุ บอกได้คำเดียวว่าปัวปังทุกเมนูจะบอกให้
จริงจริงจริงจริง